มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับหนุ่มคนหนึ่งนะฮะที่เดินเท้าบนทางรถไฟช่วงเช้ามืดนะครับ
วันนี้จะไปทำงานเป็นร้านอาหารในสถานีรถไฟนะครับ
แล้วก็ไปถูกขบวนรถไฟที่บรรทุกน้ำมันเนี่ยเฉียวชนจนเสียชีวิตนะฮะ โอ้โห สงสารมันว่า เขาจะไปขายของพี่ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
คนที่มาเจอเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าสงสารมากนะฮะผู้ตายชื่อนรงเดชนันทองอายุสามสิบสองปี นะเป็นคนดีคนขยันทำมาหากินสุดท้ายเนี่ยถูกรถไฟเนี่ยเฉี่ยวชนจนเสียชีวิต เขารับจ้างทำงานล้างจานนะ ต้องเอาเงินไปให้แม่นะครับในการใช้จ่ายในครอบครัว

คือบาดแผลเนี่ย จะมีตรงศีรษะเป็นแผลขนาดใหญ่เลือดไหลเต็มไปหมดเลยนะครับเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ประจำสถานีชุมทางรถไฟฉะเชิงเซาบอกว่าพนักงานขับรถไฟเนี่ยบอกว่า
เห็นผู้ตายก็คือนายนรงเดชเดินอยู่ข้างรางรถไฟ
ตอนมาเห็นเนี่ยระยะมันใกล้แล้วเป็นช่วงเช้ามืด
พยายามบีบสัญญาณเตือนนะใช้เบรกห้ามรถ
แต่เหมือนกับว่าทำไมเขาไม่ได้ยิน นะ ค่ะ
ทำให้พอมาถึงจุดเนี่ยก็เลยเฉียวร่างของนายนรงเดช
ก็กระเด็นไปแล้วก็ไปนอนแน่นิ่งอยู่ที่ข้างทางตรงนี้
ทางคนขับรถไฟเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ประจำสถานีรับทราบ

แม่ค้าร้านข้าวในสถานีรถไฟที่เป็นสถานีชุมทางฉะเชิงเซานะครับ
บอกว่านายนรงเดชผู้ตายเขาเป็นคนขยันเป็นคนกระตันยูด้วย
ทำงานเป็นลูกจ้างของร้าน ที่เป็นร้านอาหารในสถานีรถไฟ
มีหน้าที่ล้างจาน แล้วก็เดินเร่ขายอาหารถุง
ทุกวันเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยสักตีสี่เนี่ย นายนรงเดชเขาจะเดินแล้ว
เดินมาตามทางรถไฟ เพื่อมาช่วยเจ้าของร้านเปิดร้าน
จากนั้นจะกลับบ้านช่วงสี่ห้าโมงเย็น
ก็จะถือถุงข้าวแกงติดไม้ติดมือกลับไปฝากแม่ที่บ้านด้วย
สุดท้ายเช้ามืดวันนี้เนี่ยกำลังจะมาถูกรถไฟเฉียวชนเสียชีวิต
แม่ของนายนรงเดชนะครับบอกว่าคุณแม่นี่อายุห้าสิบแปดนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ตายอายุสามสิบสองบอกว่าที่บ้านเนี่ย ยังมี คุณยายแชล่มอายุแปดสิบ
ที่เป็นหญิงชะลาแล้วก็พิการด้วยเป็นแม่ของนางเฉลียว
มีศักดิ์เป็นยายของผู้ตายเนี่ยอยู่ด้วยกันอีกด้วยมีทั้งแม่แล้วก็ยายนะฮะ
ซึ่งลูกชายเนี่ยพูดเป็นลางก่อนจะออกไปทำงานเมื่อเช้ามืด
บอกว่าให้ทอดไก่ยำวุ้นเส้นไว้หน่อยนะแม่
ตอนนั้นก็ยังบอกอยู่ว่าเอออย่าเพิ่งไปเลยลูกโอ้โหมันเช้ามืดมากนะเพิ่งตีสี่เอง
เดี๋ยวตีห้าค่อยไปดีไหมรถไฟมันวิ่งเยอะช่วงนี้
แต่ลูกชายบอกว่าต้องไปแม่ไม่เป็นไรหรอกนะคือยังไงเนี่ยต้องไปทำงานก่อน
สุดท้ายเนี่ยมีคนโทรมาบอกว่าลูกถูกรถชนตาย
ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็นำร่างลูกชายไปโรงพยาบาลแล้ว
แม่บอกว่าตอนนี้รู้สึกผิดหวังเสียใจมาก
คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็คือลูกชายเนี่ย
นะคอยดูแลช่วยเหลือทั้งแม่แล้วก็ยายเนี่ยตอนนี้ต้องมาเสียชีวิตไปแล้ว
เขาบอกไม่ไหวหรอกนั้นเขาบอกไปเช้าเช้าดีแล้ว
บอกรถไฟมันเยอะนะอย่าไปเลย
บอกไม่เป็นไรหรอกแม่ตายเป็นตายแล้วเขาก็ตายจริงนะอืม
ปกติเขาก็จะได้ค่าแรงวันห้าหกร้อยทุกวัน
หนูก็บอกหนูตกงานแต่ลูกมีงานทำ

โอ้โหเป็นคนที่ดีมาก
หนูไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย
กระทั่งกางเกงในหนูเขาก็ซื้อให้หนูใส่นะก่อนตายนะ
คือชาวบ้านแถวนั้นก็ยืนยันทุกคนนะครับบอกว่า

เป็นที่รักของทุกคนนะกระตันยู
คือที่เห็นเนี่ยตรงจุดเกิดเหตุที่มาทำงานเนี่ยกับที่บ้านเนี่ย
เรียบทางรถไฟกลับบ้านไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลย
บอกต้องการเอาเงินเนี่ยมาเลี้ยงแม่เลี้ยงยายยายก็แก่แล้ว
แล้วช่วงเที่ยงทุกวันเนี่ยคือเขามาเช้ามืดนะฮะ
มาช่วยที่ร้านเนี่ยเจ้าของร้านเขาเปิดร้าน
ที่สถานีรถไฟแล้วเสร็จงานนี่คือสี่ห้าโมงเย็น
มาประมาณตีสี่เนี่ยเดินมาแล้วแต่ช่วงกลางวันเนี่ย
ช่วงเที่ยงเนี่ยเขาเดินกลับบ้านอีกรอบนึงนะฮะ
เอาข้าวกลางวันเนี่ยไปให้แม่กับยาย แล้วเดินกลับมาทำงานอีกรอบนึง
ตอนเย็นเนี่ยก็เดินกลับบ้านอีกทีนึง สุดท้ายเนี่ยโอ้โห
คือทุกคนเสียใจหมดเลยที่เขาต้องมาเสียชีวิตอย่างนี้
แล้วก็แหมอายุเพิ่งสามสิบสองเอง